ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับมาแล้วมาแล้วจ้านะครับ
ที่สนุกสนานไม่เหมือนใครกับรายการร้องได้ให้ล้าน

เราอยากให้ทุกคนได้เงินกลับไป

ไม่ต้องร้องเพราะไม่ต้องร้องดี

ล้านบาทร้องได้สิบเพลงนะฮะ

ซึ่งแคมเปญนี้นะครับเราก็จะเปิดโอกาสนะครับ
ให้กับคนที่ร้องผิดแล้วก็กลับบ้านไป
แบบชีช้ำช้ำเลยนะครับ
ได้มีโอกาสกลับมาแก้ตัวให้ร้องได้ใหม่นะครับ
แล้วก็มีโอกาสคว้าเงินหนึ่งล้านบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในร้องได้ให้ล้านรวมพลคนช้ำ
มหากรรมการรวมพลคนช้ำครั้งนี้
เปิดโอกาสให้คนที่เคยร้องผิดแล้วกลับบ้าน
ได้กลับมาแก้มือกันอีกครั้ง
ได้แก่คุณฟางแก้วคุณหนูตรีป้าลำยอง
คุณโฟพี่แป๊ะน้องแก้มลุงสิงเสน่ห์

โดยเพลงแรกจะให้ร้องเพลงที่เคยร้องผิดในครั้งที่แล้ว
ใครจะคว้าหนึ่งล้านบาทไป

หวังว่าคงไม่ช้ำซ้ำสองกันนะครับ
ขอต้อนรับทั้งหมดพร้อมกันเลยนะครับ
คุณแป๊ะคุณลำยองคุณโฟและคุณหนูตรีนะครับ

นี่ก็คือเหล่าบรรดาคนช้ำอกช้ำใจทั้งหลาย

บางคนก็เพิ่งช้ำไปหยกบางคนก็ช้ำมาไปนานแล้ว
พี่หนูตีนี่คือเป็นบุคคลที่ตราตรึงอยู่ในหัวใจเป๊กเลยนะ

เวลาดูแล้วเหมือนส่องกระจกจริง
เนี่ยสวยนะ เนี่ยน้องชอบสโลแกนเขางามอย่างมีคุณค่าแต่ราคาน้ำอัดลม สวยงาม

กลับมาครั้งนี้เราจะไม่ช้ำหนักไปกว่าเดิมไหมคะ?
มั่นใจค่ะว่าจะไม่ชอกไม่ช้ำ
ผิดหวังไปกับเพลงตั๊กกะแตนผูกโบ
กลับไปนี่ไปซุ่มซ้อมมันอย่างดีค่ะ

อยากจะให้หนูตีเนี่ยสอนร้องเพลงตั๊กแตนผูกโบ
ฉันดูภาษาคาราโอเกะ ดูตีก็ร้องให้ฟังตั๊กแตนยงโยผูกโบทัดดอกจำปา อ๋อ
หนุ่มๆก็ชุ่มก็ช่วย โอ้ยหนุ่มๆก็ชุ่มก็ช่วย

ทักกะแท่นย่องโย ผูกโบทัดดอกช้ำผ้า
ทักแทนยองโย ผูกโบทัดดอกชัมพา
นมนมกระชอมกระชอยนุ่งกางเกงครับ แบก
ถึง
เก้าพัน

เย้
ตอนนี้นะครับก็จะต้องมาคัดสรรนะครับ
ผู้ที่จะขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบน
กันต่อไปกฎิกาเหมือนเดิมทุกอย่าง

ขึ้นมาแล้วเพลงแรกที่ทุกคนจะต้องร้องก็คือเพลงที่ตัวเองร้องผิดในคราวที่แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์มาเลยครับ

เห็นไหม แกไม่ได้มือเกร็งแกกดจริงด้วยอยากเล่นจริงๆ
คนเอียงเป็นตะสังกะดอ
ลูกบ่หล่อแต่ว่าพี่เราใจ
อะปะผัวซะบอแล้วมาอยู่กับอาย
ผัวบ่เราใจป้าตะบอป้าตะบอแน่ ชอบ

ผมคล่องใจเนื้อท่อนแรกคุณมากสั่งอะไรนะ
คนเอียงเป็นตะสังกะดอ

มันเป็นภาษาอีสานกระดอกกระเดี้ย
คนยังเป็นตะสังกะดอก็หมายถึงว่า
คนอะไรมันน่าชังมาก
แบบมันทำให้เราเจ็บใจมากอะไรอย่างนี้สัก
ประมาณนี้ครับ

คุณลำยองขึ้นมาร้องได้ให้ล้านวันนี้เลยนะครับ
ป๋าผัวนะครับคุณลำยองตอบ
ถูกไหมครับ

เย้ ขอ
เชิญคุณลำยองแม่ค้าขายปลาเสียงสูงเสียดฟ้า

ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราเลย
สวัสดีนะคะ นี่ลำยองภูริเพ็ญเพนนะคะ

ขายปลาอยู่แถวตลาดล่างนครปฐมค่ะ
นี่แหละค่ะอาณาจักรแผงขายปลาของลำยอง
ชีวิตลำยองก็เลยลำบากมาก
เพราะลำยองต้องค้าขายจะหยุดอะไรก็ไม่ค่อยจะได้

ลำยองก็อยากจะไปแต่ก็ต้องห่วงขายของ

เอาของปิดไว้แล้วคุณยองถึงออกไปร้องเพลง

ให้มันเป็นเงินก้อนใหญ่มามาลงทุน

และลำยองก็อาจจะหยุดมั่งเล็กๆน้อยๆ
จะออกไปร้องเพลงชอบร้องเพลงมากที่สุดในโลกเลยลำยองอะ

แม่ค้าทั่วประเทศจงเป็นกำลังใจให้กับลำยองด้วยนะจ๊ะ

ลำยองแก่แล้วเสียงก็ยังดีอยู่นะจ๊ะ
คงลดลงใช่ไหม เธอถึงได้ทำเป็นคนละคน คุณลำยอง

ก็มาในยุคแรกที่เราเปิดรายการใหม่
ชื่อว่าเพลงอะไรครับที่ร้องผิดไปคุณลำยอง
กอดฉันก่อนลากอดฉันก่อนลา
เหมือนเป็นลางนะชื่อเพลง

แต่ว่าครั้งนี้มีเพื่อนมาด้วยเป็นกำลังใจ

แล้วนี่ลูกสะใภ้เหรอ ฮะ อ๋อ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์สิ เคลียร์คนนี้ลูกชายโอเค แล้วคน นี้ เออ โอ้ นี่หนูหนูเป็นลูกสะใภ้คุณพี่เขาเหรอ?

อะไรนะอ๋อเป็นรุ่นแม่คนนั่งใกล้เลย

แล้วคนไหนลูกสะพ้ายคนไหนลูกสะพ้าย ลูกคน

เออแล้วทำไมคุณแม่ไม่ไปนั่งข้างบน

ก็ไหนบอกไม่แก่แล้วมีชมรมผู้สูงอายุอะไรอะ
ไม่เข้าไปร้องเพลงให้เขาฟังไง

วันนี้มีกำลังใจด้วยมาเชียร์นะฮะ
คิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่าเดิมนะฮะ

ตอนนี้ที่ของคุณพี่ลำยองนะครับ
ก็มีผู้ชายรูปหล่อนะคะ

สวัสดีครับ

ลำยองไม่ใช่นักร้องอาชีพนะ
แล้วลำยองนี่จะมาร้องได้ถึงสิบเหรอ?

เป้าเต็มที่ก็สักเจ็ดแปดเพลง
คนบ้านเดียวของคุณลำยองเนี่ย

เออไม่น่อเลยใช่ใช่

ให้กำลังใจด้วยว่าเขาจะสามารถ
เพลงแรกที่เคยเป็นเพลงช้ำของเขาเนี่ย

กอดฉันกอดลานะเพลงนี้เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวร้องเลย
ไม่มีการเปิดอินโทรให้แล้วเพราะว่าเป็นเพลงที่คุณเคยร้องมาแล้ว
มีอย่างเดียว ที่จะช่วยได้คือตัวช่วย

ตอบว่า ไม่ใช้ ไม่ใช้ไม่ใช้

เพราะฉะนั้นวันนี้ทำให้เต็มที่แก้ความช้ำที่มันเคยเกิดขึ้นกับเราให้ได้
มูลค่าห้าพันบาทครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง

มันอยู่ที่ทำกันดีอยู่หรือ
มันอยู่ที่ทำกันดีหรือร้าย
กับคนเคยรัก กับคนเคยใคร
เธอสิเป็นคนไป ฉันสิจำใจทน

ฉันคงลดลงใช่ไหม
เธอถึงได้ทำเหมือนคนละคน
ก่อนเคยบอกรัก ก่อนเคยปากบน
ว่าขาดฉันสักคน เธอคงตรอมใจตาย
ก้นกระทะยังไม่ทันดำ
เธอก็เปลี่ยนคำฉันงงไม่หาย
นี่หรือคือลินผู้ชาย
พูดดีก็ตอนหวังได้
พูดร้ายเมื่อตอนหวังทิ้ง
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ
มันยุติธรรมกันดีจริง
ถ้าเธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้ง
ขอบอกเธอด้วยใจจริง
กอดฉันสักทีก่อนลา

ก็แล้วกัน เออแต่ถ้าแบบตอบแบบเอาที่สบายใจอะ ก็สบายใจก็ได้ก็แล้วกัน
เราบังคับอารมณ์กันก็ได้ ดีจังเลย

บาทนะครับคุณลำยองร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ทำไมอะผิดตรงไหนอะ